คราวนี้เจ้าหน้าที่ก็บุกวัดเลย
ไปจับกลุ่มพระแล้วก็ลูกวัดนะครับที่เสพสารเสพติดนะครับ
รวมถึงมีการซุกซ่อนยาเสพติดไว้

ซุกซ่อนยาเสพติดไว้ที่ไหนรู้ไหมคุณ

ไม่ได้อยู่ในลูกมะพร้าวอยู่ในต้นมะพร้าวนะ
แต่เอาไปแขวนไว้แอบซ่อนไว้
แต่ว่ามีพลเมืองดีเขาตาดีเขาเห็น
แล้วก็สงสัยว่าถุงเหล่านี้มันถุงอะไร
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบนะครับ
โดยในอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ในอำเภอสุคลสุวรรณศักดิ์สิน

บริเวณสวนมะพร้าวตำบลปลายโพรงพาง

นี่นะครับมันแขวนอยู่บนยอดมะพร้าวสองต้น
เมื่อเจ้าหน้าที่หยิบถุงลงมา

ก็พบว่ามีถุงพลาสติกสีน้ำเงิน ห้า ถุงเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ
ภายในบรรจุยาบ้ารวม หนึ่งพัน เมตร
ยังพบยาไอซ์น้ำหนักสองร้อยเก้าสิบกรัม

พร้อมด้วยถุงแบ่งยาเสพติดอีกจำนวนมาก
แต่ไม่พบบุคคลต้องสงสัยนะครับ

พ่อค้ายาเสพติดที่อาศัยอยู่ในระแวกนี้
น่าจะแอบนำยามาซุกซ่อนไว้ชั่วคราว
เพื่อรอการปล่อยของหรือว่าการจำหน่าย
แล้วก็ต้องการหลบเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
จึงนำยาบ้ามาซุกซ่อนไว้บนยอดมะพร้าวนะครับ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่จะเร่งสืบสวนหาตัวเจ้าของ
และนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ

คณะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบบริเวณวัดชื่อดังแห่งตำบลบางช้างอำเภออัมพวาครับ
หลังมีชาวบ้านร้องเรียนว่าพระสงฆ์และลูกศิษย์วัด
ค้ายาเสพติดกันภายในวัดเป็นประจำด้วยเขาบอกแบบนี้
จากการตรวจค้นกุฏิและตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
พบว่ามีพระสงฆ์หนึ่งรูป แล้วก็ลูกศิษย์วัดอีก สี่ คนที่มีสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ทั้งหมดก็รับสาภาพว่าเสพยาบ้าจริง
และยังให้การซัดทอดว่าซื้อยาบ้ามาจากนายนพดลอยู่ทนอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดแล้วก็ขายดอกไม้ทูบเทียนอยู่ที่บริเวณหน้าวัดนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าควบคุมตัวนายนพดลที่แผงขายหน้าวัด
ตรวจค้นพบยาบ้า แปดร้อยเจ็ดสิบ เม็ดซุกซ่อนในกระถางทูบ
ซึ่งนายนพดลสารภาพว่ามีหน้าที่ขายดอกไม้ทูบเทียน
ได้รับค่าจ้างจากวัดวันละสามร้อยบาท
แต่เงินไม่พอใช้จึงต้องหารายได้เสริมนะครับ
ก็เลยนำยาบ้ามาขายให้กับพระแล้วก็ลูกศิษย์วัด
ราวหนึ่งเดือนมาแล้วคุณโอ้โหขายดูหน้าวัด
ค่ะ เรื่องของยาเสพติดไม่ได้ทำให้ใครได้ดีแน่นอน